ทางกรุงเทพมหานครก็ต้องเตรียมรับมือสามน้ำที่ว่านี้ครับเมื่อวานนี้เป็นการเปิดเผยจากท่านรองท่านรองผู้ว่ารองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะท่านรองศักดิ์ชัยบุ
มารองผู้ว่ากรุงเทพมหานครบอกไปตรวจระดับน้ำระดับน้ำเหนือที่ไหลผ่านเนี่ยมาแล้วนะมาแล้วแต่ว่ามวลน้ำเนี่ยยังพอที่จะรับมือไหวยังไม่ถึงขั้นวิกฤต
สามารถรองรับน้ำได้แต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สี่ถึงห้า น้ำทะเลจะหนุนสูง นี่ไง

แล้วลอกแรกคือมาอุ่นเครื่องก่อน
ถ้าเป็นภาษาอาหารเราเรียกว่าออเดิฟ
เขาจะมาก่อนสี่ถึงห้าตุลาคมออเดิฟมา

ปากน้ำสมุทรปาการเตรียมรับมือได้เลย

ใช่ฮะสิบตุลาเดี๋ยวเขาจะมาละลอกใหม่

อเดิฟก็มาแล้วนะแต่ถ้าสิบตุลาเนี่ยจะหนุนสูงสุด
มีความเป็นไปได้ว่าสิบตุลาเนี่ยพอหนุนสูงแล้วน้ำเหนือมาก็ยังไปไม่ได้ไปเต็มที่
ดังนั้นมีโอกาสที่หลายชุมชนริมฝั่งเจ้าพญาจะได้รับผลกระทบรอบนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเลยอย่าเพิ่งตกใจไป
พายุลูกใหม่กำลังจะมาแห่
อ้าวเฮ้ยพายุมาเหรอน้ำเหนือมาน้ำทะเลหนุนด้วย
น้ำพายุก็คือพายุฝนลูกใหม่ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยสามน้ำแบบครบถ้วนเหลือเกิน
ถ้ามาแบบนี้โอกาสที่กรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมีโอกาสสูงมากครับ
ถึงสิบตุลาพายุลูกใหม่กำลังก่อตัวคือตอนนี้เป็นหย่อมหย่อมความกดอากาศอยู่
ถ้าหากหย่อมยังไม่ประเทศไทยนะอยู่ฟิลิปปินส์
เฮ้ยอย่าไปตกใจอย่าไม่ตกใจไม่ได้
พายุที่มาบ้านเราประเทศไทยมาจากฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลย
เรานำเข้ามาจากฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลยนะครับ
ตอนนี้เขาเป็นห่อมความกดอากาศอยู่ที่ฟิลิปปินส์
ถ้าหากเขาพัฒนาแล้วเขาค่อยมาค่อยมาแบบเรียบลาบ
แล้วมาถึงจ่อปุ๊บพอจ่อปุ๊บน้ำเหนือมา
จอปุ๊บน้ำทะเลหนุนและจอปุ๊บพายุลูกนี้มารับรองว่า

เจอแบบนี้สามภาษาเนี่ยรับรองยับแน่
อันนี้คือภาคกลางกับกรุงเทพมหานคร
ถามว่าท่วมไหมยังตอบไม่ได้
เป็นเรื่องของอนาคตอันใกล้นี้
เดี๋ยวตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมเป็นต้นไป

เพราะตอนนี้รุ่มน้ำชีรุ่มน้ำชีเนี่ยอยู่ชายภูมิ
เวลาน้ำมันไหลมันออกจากขวานะออกจากซ้ายไปขวา

จากนั้นมันจะไปทางขวาไปทางขวาก็จะไปที่
จังหวัดขอนแก่นสารคามมหาสารคาม
กาลสินร้อยเอ็ดแล้วลงมายะโสศรีสะเกด
ถ้าหากตอนนี้รุ่มน้ำชีปล่อยน้ำออกมามากแล้ว
ดังนั้นหลายจังหวัดภาคอีสานก็ต้องเตรียมรับมือกับรุ่มน้ำชี

อีสานเองก็จะเจออีกระลอกใหญ่เช่นกันครับ
พี่ต้นพูดถึงขอนแก่นไปแล้วต่อที่ขอนแก่นเลยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะมีการประกาศเตือนนะคะ
น้ำหลักเนี่ยก็คือหนึ่งมีการแจ้งเตือน
พนังกั้นน้ำของลำห้วยกุฎกว้างเนี่ยแตกชำรุดนะคะ

น้ำก็จะมาจากส่วนนี้แหละส่วนหนึ่ง
แล้วก็เขื่อนอุบลรัฐเขามีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น

เพราะฉะนั้นก็จะมีสองน้ำที่มาบรรจบกัน
แล้วก็จะทำให้พี่น้องชาวขอนแก่นเนี่ย
อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะนี่
ดูเพจเลยนะคะเพจขอนแก่นลิงก์ค่ะ
มีการโพสต์ข้อความแจ้งเตือนนะคะบอกว่า
นังกั้นน้ำลำห้วยกุดกว้างบ้านโนนตุ่น
หมู่สิบห้าตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นแตกค่ะ
อะแล้วเดี๋ยวจะมีภาพนะคะ
คุณผู้ชมภาพน้ำล้นข้ามถนนแล้วก็มีการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำเนี่ยมากขึ้น

คือถ้าเกิดว่าดูจากตาผ่านจอเนี่ยก็ไม่รุนแรงนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วพอเห็นแบบนี้กับคำประกาศเตือนมันดูย้อนแย้งกัน

เฮ้ยที่โพสต์เนี่ยมันแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ที่บอกว่าพนังกั้นน้ำของ ลำน้ำห้วยกุดกว้างเนี่ยมันแตกนะคะ
นี่คือความเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่

เขื่อนอุบลรัฐอยู่ที่อำเภออุบลรัฐอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เพื่อระบายน้ำให้ได้วันละสิบแปดล้านลูกบาทเมตร
ก็จะมีการระบายน้ำผ่านสองส่วนค่ะ
ส่วนแรกก็คือผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามเครื่อง
ตรงนี้ระบายออกมาสิบห้าล้านลูกบาทเมตร

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลังจากนี้จับตาสำหรับเขื่อนอุบลรัฐ
เพราะคณะกรรมการอนุกรรมการน้ำจังหวัดขอนแก่น
เขามีมตินะบอกว่าให้เพิ่มการระบายน้ำให้ได้
วันละ สามสิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
แปลว่าอะไรแปลว่าชาวบ้านในพื้นที่ท้ายเขื่อน

ล้านเลยเหรอใช่ค่ะตอนนี้สิบแปดล้านลูกบาทเมตรนะคะ
จะเพิ่มการระบายน้ำให้ได้เป็นสามสิบห้าล้านลูกบาทเมตร
ถามว่าทำไมต้องเพิ่มการระบายน้ำไปจนถึงสามสิบห้าล้านลูกบาทเมตร
เนื่องจากว่ามีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนมากขึ้น
ก็เลยทำให้เหลือพื้นที่รองรับน้ำตอนนี้เพียง สี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านลูกบาทเมตร
เพราะฉะนั้นประกาศเตือนนะคะประชาชนริมฝั่งลำน้ำพอง
ติดตามปริมาณน้ำเก็บของขึ้นสู่ที่สูง
และติดตามข้อมูลจากทางการอย่างใกล้ชิดค่ะ
นี่คือสถานการณ์น้ำที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ